สุขภาพเหมือนกันใครชอบดื่มชานมไข่มุก
สาวเนี่ยชอบเลยอะหวานมันอร่อยไง
มันใส่คาราเมลเข้าไปใส่นั่นใส่นี่ไข่มุกเป็นสีทองสีดำอะไรก็ว่ากันไป

ผู้หญิงคนนี้เขาดื่มชานมไข่มุกทุกวัน
วันละหนึ่งแก้วติดต่อกันสองเดือน
สักพักเริ่มผอมลงร่างกายเริ่มอ่อนเพลีย
ไม่ได้อ้วนขึ้นเหรอคะ เออมันไม่อ้วนมันก็ บางคนเข้าใจผิดว่าการทานชานมไข่มุกทั้งแป้งทั้งมันทั้งน้ำตาลเนี่ยมันจะอ้วน
มันกลายเป็นว่าผอมลงอ่อนเพลียไม่มีแรงก็ไปหาคุณหมอ
คุณหมอจับตรวจเลือดตรวจร่างกายปรากฏว่าไขมันน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงมาก
และเสี่ยงว่าจะเป็นโรคเบาหวาน
น่ากลัวเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะฮะแต่ว่าย้ำว่าเขาดื่มทุกวันไง
ทุกวันวันละแก้วสองเดือนติดกันนะครับ
เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ด้วยคุณหมอคนหนึ่งบอกว่าเหนื่อยเพราะชานมไข่มุก
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีแล้วครับไปปรึกษาเรื่องทำไมฉันเหนื่อยง่ายจัง
ฉันเริ่มอ่อนเพลียก็เลยตั้งใจไปตรวจสุขภาพ
แล้วขอให้หมอเลือกโปรแกรมตรวจสุขภาพเป็นการตรวจหัวใจให้
พอคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับหัวใจหรือเปล่านะฮะคุณหมอก็เลยเลือกให้ตรวจไปก่อน
ตามความประสงค์ของคนไข้หลังจากได้ผลเลือดมาการตรวจหัวใจด้วย
ด้วยเครื่องสะท้อนเสียงความถี่สูงพบว่าหัวใจเธอนั้นปกติ
แต่ผลเลือดเนี่ยคุณผู้ชมเจ็บจริงเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มันสะท้อนเรื่องของสุขภาพ
เจ็บจริงยิ่งกว่าหัวใจค่าน้ำตาลกับไตรกลีเซอรายสูงมากมากครับ
ต่างจากเมื่อสองปีก่อนที่เธอนั้นมีอาการหน้ามืดแล้วก็อะไรต่างนานานี่แหละ
คือล่าสุดเนี่ยสุขภาพมันแย่ลงมากกว่าสองปีก่อนนะฮะเป็นหน้า
ไปหลังมือเลยว่างั้นเถอะ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยคือไขมันไม่ดีนะคะที่มันอยู่ในเลือด
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาดื่มชานมไข่มุกทุกวันวันละแก้วทำให้เกิดอาการอะไรบ้าง
น้ำตาลขึ้นจาก๑๐๕เป็น๓๐๐
น้ำตาลสะสมพุ่งไปอยู่ที่ สิบสองจุดหก จริงๆแล้วคนปกติแล้วน้ำตาลจะต้องไม่เกิน ห้าจุดเจ็ด
แต่เพิ่งพุ่งไปถึง สิบสองจุดหก อ่าไตรกลีเซอไรด์คุณผู้ชมเพิ่มจาก สองร้อยยี่สิบสอง เป็นแปด อันนี้สองเท่า
อันนี้นี่สี่เท่าเลยสี่เท่านะฮะคุณหมอถามว่าเดี๋ยวช่วงที่ผ่านมาคุณไปกินอะไรมา
หวานบ้างไหมเธอบอกว่าเธอชอบดื่มชานมไข่มุกและต้องกินทุกวันวันละหนึ่งแก้ว
จากร้านในซอยแถวบ้านนี่แหละในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาแค่นั้นเอง
แล้วก็เริ่มมีอาการน้ำหนักลดลงปัสสาวะบ่อยขึ้นหิวน้ำบ่อยมาก
บางวันก็เพลียมากไปทำงานไม่ไหวต้องนอนอยู่บ้าน
และสุดท้ายทนไม่ไหวต้องไปตรวจร่างกายไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอนะฮะ
ทีนี้คุณหมอก็สรุปได้ว่าการดื่มชานมไข่มุกทุกวันวันละแก้วนี่แหละ
เป็นสาเหตุทำให้เธอเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียน้ำหนักลด
และนี่เป็นอาการเริ่มต้นของคนที่เสี่ยงจะเป็นเบาหวานเพราะว่าน้ำตาลสูงมากๆนั่นเอง
ระวังคุณแก้วเดียวเมื่อวานไม่เป็นไรแต่ทุกวันไม่ได้นะระวังด้วย
กลัวเลยระมัดระวังกันด้วยนะคะจริงเดี๋ยวนี้ไม่มีทางเลือกนะ
ที่เขาใช้สารความหวานแทนน้ำตาลก็มีหรือว่ารสหวานหรือว่าดื่มเป็นที่เป็นนมถั่วเหลืองหรืออะไร
ดื่มได้ เอาจริงอาหารเนี่ยคือเผ็ดจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดรสจัดเนี่ยไม่ควรเลยนะ ใช่ครับ